ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะ มาขีดเส้นใต้กันต่อเลย เป็นเรื่องต่อเนื่อง
เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงครานโดยเฉพาะวิธีแก้ปัญหา
อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากรถจักรยานยนต์รวมทั้งประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

จริงวันนี้ไม่อยากจะคุยเรื่องอื่นเลย
เพราะว่าคนกำลังดื่มดำมีความสุขกับน้องเมย์อยู่
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับที่ดัชนีความสุขของคนไทยนั้น
ล้นปริ่มเลยครับเพราะว่า ตื้นตันใจสบายใจ
มีความสุขกับเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
ที่ทำให้คนไทยมีความสุขกันทั้งประเทศ
หลายคนนั่งดูหน้าจอโทรทัศน์นี่น้ำตาคลอเบ้าเลยครับ

ฉะนั้นแต่ว่าวันนี้ต้องคุยเรื่องอุบัติเหตุ
วันสงกรานหน่อยในที่สุดเอาไม่อยู่ครับ
ตัวเลขปีนี้เนี่ยคนตายมากกว่าปีก่อน
คน เอาไม่อยู่ทั้งทั้งที่ได้พยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว
แล้วก็ ยานพานะ ที่สำคัญ มากที่สุดตายมากที่สุด
เจ้าเก่ามอเตอร์ไซค์ สาเหตุสำคัญเจ้าเก่าเรื่องเดิม
เมาแล้วขับ เราจะทำยังไงกันดีครับ
เรารณรงค์กันอย่างนี้ทุกปีก็ตายไม่ลดไม่ละ เพิ่ม
คนนี่ถ้าเปรียบเทียบว่า มีหมู่บ้านในประเทศไทย
หลายหมู่บ้านนะครับที่คนอยู่ไม่ถึงร้อยคน
จะเรียกว่าตายไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยยกหมู่บ้านไปสามสี่หมู่บ้าน
ก็ยังเรียกได้ครับ ที่หัวไซเนี่ยมีหมู่บ้านหนึ่ง
คนอยู่ประมาณเจ็ดสิบคนเท่านั้นประกอบไปด้วยหนึ่งหมู่บ้าน
นี่ตายตั้งสี่ร้อยสี่สิบสองคน ก็แปลว่าตายยกหมู่บ้านไปหลายหมู่บ้าน
เทศกาลเดียว เราพยายามรณรงค์กันอย่างเต็มที่
วิถีทางแล้วเอาไม่อยู่ แล้วเราจะทำยังไงกัน
ไปดูแผ่นชาติสิว่าในสิบประเทศ ที่คนตายมากที่สุด
เราเนี่ยไปอยู่อันดับสอง รองจากลิเบียฮะ แล้วมีคนบอกว่าตอนนี้เราติดอันดับหนึ่งแล้ว
แล้วดูท่านดูประเทศอื่นในจอสิครับ แทนซาเนียรู้จักไหมล่ะครับ
มาลาวี อะไรล่ะไลบีเรียคองโก โมซัมบิกโตโกแอฟริกากลาง
ประเทศพวกนี้ เขาเป็นประเทศที่ไม่มีกฎระเบียบ เป็นประเทศที่เขากำลังพัฒนา
แล้วเราเนี่ยไปอยู่กับ ไปจัดกลุ่มอยู่ในประเทศเหล่านี้ครับ
เราเจริญมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ไปอยู่อันดับสองกับประเทศที่โลกเขาไม่รู้จัก
เขากำลังพัฒนาเขายังไม่มีกฎไม่มีระเบียบอายเขาไหมล่ะครับ
ฉะนั้นเราจะทำยังไงกันดี มีคนเสนออย่างนี้ครับ
เรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่าไปลนรงค์กันเฉพาะแค่ วันเทศกาล
เราเนี่ยปล่อยให้มอเตอร์ไซค์ ทำผิดกฎจราจรจนกลายเป็นนิสัย
ทุกวันนี้ไปดูสิครับ เขาห้ามย้อนสอนมอเตอร์ไซค์ย้อนได้
เขาห้ามเลี้ยวขวามอเตอร์ไซค์เลี้ยวได้เขาห้ามยูเทิร์นมอเตอร์ไซค์ทำได้
ทำได้หมด แล้วมอเตอร์ไซค์ก็คิดว่าทำอะไรก็ได้
แล้วพอถึงหน้าเทศกาลมันก็เป็นอย่างนี้ ในหลายประเทศเนี่ย
เวลาเขาประกาศรณรงค์ออกคำสั่งห้ามเนี่ยมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ เท่ากัน
ถ้าห้ามย้อนสอนก็ห้ามย้อนสอนด้วยกันห้ามเลี้ยวรถยนต์เลี้ยวไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ก็เลี้ยวไม่ได้ห้ามยูเทิร์นมอเตอร์ไซค์ยูเทิร์นได้รถยนต์ยูเทิร์นไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ก็ยูเทิร์นไม่ได้ เขากวดขันกันอย่างนั้น
เขาถึงไม่มีปัญหาไงครับ เวียดนามอะ มอเตอร์ไซค์มากกว่าเราตั้งเยอะแยะ
แต่เขาตายจากมอเตอร์ไซค์ทำไมน้อยกว่าเราล่ะ
เพราะเราปล่อยให้มอเตอร์ไซค์ทำยังไงก็ได้
ตำรวจเวลาจะตั้งด่านตรวจก็ตรวจกันก็จับกัน
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ยูเทิร์นต่อหน้าห้ามยูเทิร์นก็ไม่จับ
มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาก็ไม่จับก็อารุมอร่วยกัน
ในที่สุด นิสัยคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คิดว่าทำอะไรก็ได้ไงครับ
เราต้องเอาจริงกันทั้งปี เรื่องกฎระเบียบการขี่มอเตอร์ไซค์
รถห้ามรถยนต์ยังไงก็ต้องห้ามมอเตอร์ไซค์อย่างนั้น
ห้ามรถยนต์ยังไงก็ต้องห้ามสามล้อแดงอย่างนั้น
ไม่งั้นแล้ว แก้ไม่ตกหรอกครับ ทุ่มเทเข้าไปก็แก้ไม่ตก
แล้วก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้ นี่คือข้อเสนอว่า
ถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุ เราต้องเริ่มเอาจริงเอาจังกับมอเตอร์ไซค์
ในภาวะปกติด้วย เขาจะได้รู้ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์
ก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบแล้วเวลาถึงหน้าเทศกาลขึ้นมา
ก็ไม่ต้องลนรงค์อะไรกันมาก ถัดมา เรื่องการเมือง
เรื่องการเมืองวันนี้เปิดขึ้นมาก็ร้อนเลยครับ
เพราะว่า หลาย หลายองค์กร หลายหน่วยงาน ตั้งป้อมกันแล้วว่า
รณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญ เมื่อวานนี้ก็ออกโรงมาแล้ว
แล้วก็มีแนวโน้มมีท่าทีอย่างนี้ขึ้นมาอีกนั่นก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องที่สอง ลองดูหัวข่าววันนี้สิครับ
วันนี้แนวความคิดเรื่อง ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่าน จะทำยังไง
นี่เขามองข้ามช็อตกันไปแล้วนะครับ เขาคิดว่ารัฐมนูลไม่ผ่าน
ไม่ผ่านจะทำยังไง หัวข่าวนี้เขาบอกว่า
เขาค้านที่อาจารย์วิษณุจะเอารัฐธรรมนูญฉบับ สี่สิบ ห้าสิบ มายำรวมกัน
แล้วเขาเสนอทางออกว่าณวันนี้ ควรจะบอกกันได้แล้วว่า
ถ้ารัฐมนูลไม่ผ่านเนี่ยจะเอายังไง ประชาชนจะได้มีตัวเลือก
อย่าบอกแต่ว่าถ้าฉบับนี้ไม่ผ่านแล้วเจอหนักกว่าเก่า
อย่างนั้นไม่ใช่ทางเลือกครับ ฉะนั้นผมคิดว่ามาจนถึงวันนี้
ควรจะบอกกล่าวได้แล้วว่า ถ้ารัฐมนูลไม่ผ่านจะเอายังไง
จะเอา สี่สิบ ห้าสิบ มาใช้ก็แล้วแต่ มาถึงประเด็นสุดท้าย
วันนี้มีการทำโพลออกมาอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
ปรากฏว่าโพลเขาบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติเหลว
เหลวยุทธศาสตร์ชาติโลกลืม ในโพลนี้เขาบอกว่า คนจำไม่ได้
ว่ายุทธศาสตร์ชาติในการปฏิรูปประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตรงนี้สำคัญนะครับ ผมเคยเสนอแนะไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
ถ้าคอสชกับแม่น้ำสี่ห้าสาย ต้องการจะให้ประชาชนยอมรับ กับสว
ที่มาจากการสัญหาและแต่งตั้งเลือกกันเองก็ตามแต่
เพื่อจะมาคุม ให้ รัฐบาลหน้าเดินตามรถแมพในการปฏิรูปประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ จะต้องทำรถแมพโชว์ออกมาสิครับว่า
ถ้าอยู่ต่อห้าปีเนี่ย คนไทยจะได้เห็น
อะไรบ้างในการ ปฏิรูปประเทศ ถ้าอยู่ต่อห้าปี
ปีที่สองได้เห็นอะไรปีที่สามได้เห็นอะไร
ปีที่สี่ได้เห็นอะไรถ้าอยู่ครบห้าปี
ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไม่ว่าจะเรื่องการปฏิรูประบบราชการ
อ้าวผ่านไปห้าปีจะดีขึ้นกว่านี้ยังไง ปฏิรูประบบการศึกษา
อ้าวจากนี้ห้าปีจากรัฐบาลใหม่อยู่ห้าปี
ให้อยู่นิ่งไปห้าปีทำอะไรบ้าง
ปฏิรูปสังคมอ้าวทำยังไง
ปฏิรูปกฎหมายทำยังไงปฏิรูปตำรวจทำยังไง
ถ้า ลงประชามติ ให้รัฐมนูลฉบับนี้ผ่าน
แล้วให้สวมีอำนาจที่จะเลือกนายก
คุมเกมการเมืองในสภาได้คุมรัฐบาลต่อไปได้เนี่ย
ประชาชนคนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง
ในการปฏิรูปประเทศดังต่อไปนี้
หนึ่งการศึกษาได้เห็นอย่างนี้
สองการปฏิรูปตำรวจได้เห็นอย่างนี้
สามการปฏิรูปสังคมได้เห็นอย่างนี้
สี่การปฏิรูปกีฬาได้เห็นอย่างนี้
ห้าการปฏิรูปวัฒนธรรมต้องเห็นอย่างนี้

ถ้าทำแผนออกมาอย่างนี้แล้วโชว์เลย
บอกเนี่ย ให้สวมีสิทธิ์เลือกนายก
แล้วให้ผู้มีอำนาจปัจจุบันเนี่ย
คุมเกมรัฐบาลต่อไปอีกห้าปีในช่วงเปลี่ยนผ่าน
จะได้เห็นประเทศไทยปฏิรูป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างที่ว่า
เออ ทำออกมาอย่างนี้สิครับ
คนจะได้ชั่งใจได้ว่าเอาละ
เถอะคำถามพ่วง
เพื่อให้รัฐบาลต่อไปหน้า

พอเปลี่ยนผ่านแล้วปฏิรูปประเทศ

นี่เมื่อไม่บอกคนก็บอกเอ๊ะก็ที่ผ่านมาสองปีก็ไม่เห็นอะไร
แล้วเราจะขอเวลาอีกตั้งห้าปีแล้วเราจะไปทำอะไร
นี่ฉะนั้นนี่คือข้อเสนอซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
ว่าถ้าอยู่นิ่งห้าปี
คนไทยจะได้อะไรครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ค่ะ พูดถึงคำว่าปฏิรูปก็อยากจะปฏิรูปอยู่แล้ว
แต่อยากเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน
นั่นสิ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ